คุณผู้ชมฮะเหตุนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุใหญ่นะคุณผู้ชม
ถ้าเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการบูชาหางช้าง
ขนหางช้างเนี่ยนะคุณนะเขาบอกว่าโอ้โหเป็นวัตถุมงคลอย่างดี
แต่ถ้าได้มาครอบครองโดยไม่ถูกต้อง
ไปทำผิดต่อช้างระวังจะล่มจม
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นกับช้างตัวหนึ่ง
นี่จะได้เห็นร่องรอยสภาพบาดแผลจากของมีคมตรงขาหลังข้างขวา
เขาบอกว่าเหมือนมีโจรร้ายมาทำให้เขาเจ็บพอเจ็บแล้วจะได้เด็ดขนหาง
คุณผู้ชมนี่ช้างพังแม่เพียวอายุเจ็ดสิบปีแล้วคุณ
ซึ่งมีสองแผลตรงขาหลังข้างขวาแต่แผลไม่ลึกมาก
เจ้าของผูกเลี้ยงไว้กลางทุ่งนาห่างจากหมู่ล้าน
หมู่บ้านท่าลาศที่ตำบลศรีนบรงอำเภอชุมพลบุรี
เจ้าของก็คือนายอานนท์โคตรวงเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์จริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมแล้วนะ
ขณะที่เอาอาหารไปให้พังแม่เพียวนะ
สังเกตเห็นบอกว่าเอ๊ะพังแม่เพียวเนี่ยทำไมเหมือนเจ็บที่ขาด้านหลังนะครับ
พอมองดูมีบาดแผลมีเลือดไหลนะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็พยายามหาดูแถวนั้นมีอะไรที่จะมาบาด
หรือว่ามากรีดเท้าของแม่ช้างได้บ้าง
ไม่ได้นะคุณนะตรงที่ผูกไว้มันเป็นพื้นที่โล่งฮะ
คิดแบบนี้ครับน่าจะมีผู้ไม่หวังดี
ขนหางเพราะขนหางของพังแม่เพียวเนี่ยสวยและที่สำคัญคุณมีหางงอก
อกออกมาด้วยเขาบอกหางงอกเนี่ยดีนักแลเป็นที่ต้องการของคนอยากได้
และมีราคาสูงเนื่องจากเป็นสิ่งของที่หายากนี่คุณขนหางของพังแม่เพียวแบบนี้นะฮะ
สำหรับช้างพังแม่เพียวเป็นช้างที่เชื่องไม่ทำร้ายคน
แต่เขาจะหวงหางของเขามากนะ
อาจจะมีคนพยายามที่จะมาตัดขนหางแต่ตัดไม่ได้
ก็เลยใช้ของมีคมแทงที่ขาจนเกิดบาดแผล
ส่วนตัวควานช้างเองเจ้าของช้างเอง
บอกว่าจริงก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะไม่ได้แจ้งความด้วย
แต่อยากให้คนที่มีช้างดูแลช้างให้ดีจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์

แล้วมาทำให้พังแม่เพียวเจ็บนะครับ

แล้วก็เรื่องของความเชื่อด้วยนะฮะทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับพระครูสมุ
หารปัญญาธโรท่านเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ป่าอาเจียงที่
ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมนะครับ ปรากฏว่าท่านเจ้าอาวาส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
รู้จักดีคุณเรื่องราวเกิดขึ้น
เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งเข้าป่าและพัดหลง
แล้วไปดื่มน้ำที่รอยเท้าช้าง
และตั้งท้องคลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผมหอมมาก
ก็เลยชื่อว่านางผมหอม
พอโตมานางผมหอมอธิษฐานจิต
ให้ฝันถึงพญาช้างซึ่งเชื่อว่าเป็นพ่อ
เพราะว่าแม่ของเธอไปดื่มน้ำที่รอยเท้าช้างใช่ไหม
ปรากฏว่ากลายเป็นตำนานพื้นบ้านว่า
นางผมหอมเจอพ่อก็คือพญาช้างจริง
พญาช้างเลี้ยงดูนางผมหอมจนกระทั่งโตใหญ่เติบใหญ่
และปรากฏว่ามีเจ้าชายคนหนึ่งชอบนางผมหอม
ก็เลยพานางผมหอมไปอยู่ในเมืองด้วย
ทีนี้เป็นการพรากจากกันระหว่างพญาช้างกับนางผมหอม
ซึ่งนางผมหอมห่วงลูกสาวมาก
รู้ว่าตนเป็น ช้างแต่ ลูกสาวเป็นคนรอรอ ร้างบ่

ก็เลยให้หางช้างเอาไว้ให้ปัดรังควาน

นับแต่นั้นแหละฮะเรื่องของหางช้าง
ก็เลยกลายเป็นเรื่องของทั้งคุณสัย

แล้วก็กลายเป็นตำนานพื้นบ้านของชาวอีสาน

พระครูท่านบอกว่าถ้าได้โดยช้างอนุญาต

แต่ถ้าได้โดยขโมยหางช้างจะล่มจม
คุณผู้ชมฟังพระครูท่านเล่าหน่อยนะฮะ

คือเขาให้ แต่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว
แต่ถ้าไปฆ่าเอามาเนี่ยนอกจากจะไม่มีคุณแล้วพุทธคุณแล้วเนี่ย
เป็นโทษกับผู้ทำอีกผู้ได้อีก
นั้นหลายคนได้งาช้างแล้วอยู่ไม่ได้
จึงเอาไปขายต่อขายต่อไปเรื่อย
ถ้าขโมยไปนะอยู่ไม่ได้แน่นะฮะ
เราก็ไปสำรวจตรวจสอบร้านขายเครื่องรางของขลัง
ที่ตั้งอยู่ที่ประตูทางเข้าศูนย์โฆษศึกษาจังหวัดสุรินท

มีแหวนหางช้างราคาตั้งแต่๑๕๐บาทขึ้นไปถึงหลากหลายร้อยบาทนะฮะ
ส่วนกำไรหางช้างหลักพันบาทขึ้นไป
ส่วนหางช้างหงอกสีขาวก็มีคุณ
เดี๋ยวดูนะจะสวยขนาดไหนแต่มีราคาแพงขึ้นตามลำดับ
เพราะเชื่อว่าหางช้างหงอกมีพุทธคุณและความศักดิ์สิทธิ์มากกว่า
ส่วนเครื่องประดับที่ทำจากอื่นนะครับ
ส่วนเครื่องที่ทำจากงาช้างก็มีราคาสูงกว่าหางช้างเหมือนกัน
เจ้าของร้านยืนยันว่าเครื่องประดับเกี่ยวกับช้างทั้งหมด
เป็นของที่ได้มาอย่างถูกต้องเหมือนมีพิธีกรรม
แล้วก็ช้างอนุญาต แล้ว คุณ และอันนี้ไอ้สร้อยข้อนี้เป็นอะไรครับ
เมื่อกี้เห็นช้างของพังแม่เพียวหางของพังแม่เพียวเนี่ย
ก็หาดูได้ยากเหมือนกันนะที่ทีมข่าวของเราไปถ่ายนะ
เพราะว่าหางมีลักษณะเป็นงอกด้วย
อันนี้มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องความเชื่อด้วยนะคะ